อาจารย์มีชัยประธานกรรมการร่าง
ได้เชิญกรรมการร่างทุกคน

ตรงไหนแก้ตรงไหนไม่แก้จบแล้วที่ชะอำ

บางทีคำคำเดียวและกะหรือ
ต้องไปตีความกันก็แล้วหรือ

ป่านนี้ก็น่าจะเรียบร้อย
พรุ่งนี้ก็เสนอให้
คณะรัฐมนตรีวันที่ ยี่สิบเก้า
เดินตามรถแมพ หนึ่งร้อยแปดสิบ วัน

ให้กับใครต่อใครที่เป็นแกน

หลังจากนั้นยังไงต่อหลังจากนั้นก็จะ
หารือกับกรกตสิครับ

รับเป็นเจ้าภาพในการทำประชามติ

ร่วมกันว่าจะทำประชามติ

ตามหลักการประชามติคนที่จะลงประชามติ
จะต้องได้เห็นเนื้อหาก่อน

แต่โอ้โหรัฐมนูล

แจกจ่ายกันทุกบ้านนะครับ

หมู่บ้านหนึ่งสมมุติแจกสี่ห้าฉบับ
ไปวางไว้บ้านกำนันผู้ใหญ่บ้าน

พอแจกไปทุกบ้านมีคนอ่านไหมล่ะครับ

คราวที่แล้วปีห้าศูนย์ตอนที่ทำ

เขาไปสอบถามบ้านโน้นบ้านนี้
อ่านไหมครับ บ้านนี้ไม่อ่าน

ถามร้อยบ้านถามร้อยคนอ่านสองคนครับ

ประชามติเนี่ยเขาลงตามที่
อ่านไหมครับเพราะอ่านไม่รู้เรื่อง

คนนี้ว่ายังไงลงตาม
ความรู้สึกของ
ข่าวที่นำเสนอออกมา

เชื่อเขาคนนี้บอกว่าดีเชื่อเขา

ประชาธิปไตยก็ลงไปตาม

พักการเมืองเขามีระบบหัวคะแนนของเขา

ชาวบ้านเวลาจะไปลงคะแนนอะไรพวกนี้

ให้ฉันลงยังไงรับเถอะป้า
อ้าวรับ รับเถอะลุง
เอารับไม่รับลุงอย่าไปรับ

แล้วเขาจะลงยังไงเขาก็ลงไม่ถูก

บอกว่าทำประชามติไปทำกับคนสาม

คนสามสี่คนที่ไปแกนนำพักการเมืองพักใหญ่

ถ้าสามสี่คนนั้นไม่เอาเหมือนกันหมด

ถ้าสามสี่คนนั้นเอามั่งไม่เอามั่ง

ฉะนั้นอันนี้ก็ต้องคิดกันต่อไปว่า

ให้มันมีเหตุมีผล

ว่าถ้าคนไม่เอากับรัฐมนูลฉบับนี้

จะให้เอาสี่สิบมาปรับแก้

อันนี้ก็เป็นเรื่องของสนชเขา
ที่เขาจะไปตั้งคำถามประกอบ

แต่ย้อนกลับไปทีนะครับว่า
อาจารย์มีชัยบอกว่ารัฐมนูลฉบับนี้เป็นฉบับ

จะตรงกับฉายาฉบับปราบโกงไหม

ตรงไหนที่มันต่างกว่ารัฐมนูลฉบับคราวที่แล้ว

กระบวนการที่จะคัดกรองคนเข้าสู่การเมือง

คนเข้ามาได้แล้วจะทำยังไง

ใครไปยุ่งกับเรื่องงบประมาณไปแปรยติงบประมาณ

ที่จะให้ปปชจัดการกับคนโกง

มากกว่ารัฐมนูลฉบับที่แล้วไหมครับ

หรือทำยังไงคนโกงที่ผ่านมาลอยนวลหมด

นอมินีก็ติดคุกไปสิครับ
แต่คนที่อยู่เบื้องหลังรอดหมด
เอาทำยังไงที่จะให้ไปถึงตรงนั้น

ไหนช่วยชี้ให้หน่อยซิว่ารัฐมนูลฉบับนี้

โดยกฎหมายลูกฉบับไหนยังไง

เมื่อบอกว่าเป็นรัฐมนูลฉบับ

ก็ต้องอธิบายรายละเอียดเรื่องนี้

รัฐมนูลนี้จะไปเอื้อมไปทำยังไง
กับข้าราชการประจำที่ผ่านมาก็
เห็นว่ามีศูนย์อะไรล่ะศูนย์ปราบทุจริต
ศูนย์ป้องกันปราบปรามทุจริต

ก็ให้มีตั้งแต่คอสชมาเป็นรัฐบาล

ไปจับได้ไล่ทันกับใครเขามั่งไหมล่ะครับ

ฉะนั้นทั้งหมดเนี่ย

ไม่เป็นประชาธิปไตยเต็มใบ

ควบคุมการปฏิรูปประเทศด้านต่าง

เมื่อจะลิดลอนอำนาจนักการเมือง

นี่แหละโจทย์สำคัญอยู่ตรงนี้ถ้าอธิบายเรื่องนี้ไม่ได้

กฎหมายเนี่ยห้ามฆ่าคน

แล้วทุกวันนี้คนยังฆ่ากันไหมครับ

แต่คนก็ยังฆ่ากันอยู่
ก็แปลว่าเขาไม่กลัวกฎหมาย

หรือเขาคิดว่าเขาฆ่าแล้ว

ถ้าคนโกงคิดว่าโกงแล้ว

รัฐธรรมนูญฉบับนี้จะทำยังไง

จากคำอธิบายของอาจารย์มีชัย
รชุพันธ์อยู่ครับคุณกอล์ฟคุณดาวครับ
จากเรื่องของมาตรการที่ออกมาแล้ว

ประชาชนจะช่วยเหลือเป็นหูเป็นตา